ไปกันที่เรื่องของการประกาศรางวัลกันก่อน
ปรากฏว่าสโมสรที่ยอดเยี่ยมนะครับที่กวาดรางวัลมากมายก็คือ
นั่นก็คือชนะทิพย์สงกระสินครับ
รางวัลซึ่งเป็นไฮไลท์นะครับสำคัญของงานก็คือ
รางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมแห่งปีครับ
ตกเป็นของชนะทิพย์สงกระสินกองกลางจากสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโร

ก็นับเป็นรางวัลที่สี่ในปีนี้ด้วย

ถ่อมตัวเหมือนเคยบอกยังไม่เก่งและยังต้องพัฒนาตัวเองต่อไป

รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ทุก

นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ ที่มีส่วนทำให้ผม ตก

คือกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ครับขอบคุณครับ

จริงๆเราก็สรุปรางวัลที่เป็นไฮไลท์สำคัญดีกว่านะครับ
เริ่มจากรางวัลของบุคคลสำคัญในวงการฟุตบอลไทย
ตกเป็นของคุณวิชัยศรีวัฒนประภาครับ

ที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตก
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา

คือนักฟุตบอลต่างชาติยอดเยี่ยม
และผู้ทำประตูสูงสุดแห่งปี

กับรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมแห่งปี

รางวัลสโมสรพัฒนาการยอดเยี่ยม
แล้วก็รางวัลไทยลีกแฟร์เพลย์ครับ
ส่วนรางวัลประตูยอดเยี่ยมแห่งปี
ตกเป็นของสุภชัยใจเด็ดนะครับ
ที่เอาบอลลงก่อนยิงเข้าไปอย่างสวยงาม
เป็นประตูหนีห่าง สองศูนย์ ในเกมที่ทีมชาติไทย

อันนี้ก็เป็นรางวัลที่มีโอกาสให้แฟนบอลเนี่ยได้

สำหรับรางวัลลูกยิงลูกนี้

ก็เป็นรางวัลเกียรติยศที่นายกสมาคมนั้นมอบให้ครับ
กับบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับวงการฟุตบอล
ผู้จัดการทีมบอลหญิงทีมชาติไทยครับ

นักฟุตซอลชายยอดเยี่ยมเจษฎาชูเดช
แล้วก็นักฟุตบอลทรงคุณค่าไทยลีกตกเป็นของสุปัญญาปุริสายดาวเตะจากแบงคอกยูไนเต็ดครับ